แม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบที่คนร้ายบังคับให้ดื่มน้ำอัดลม
สมใบกระท่อมและยาบ้าหลังจากนั้นก็ล่วงละเมิดทางเพศ
น้องเสียชีวิตก็ได้ขอกำลังตำรวจนะคะให้ไปคุ้มครองที่วัด
ที่จังหวัดตรังเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
คาดว่าจะรู้ผลภายในสามสัปดาห์ค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดตรังลงพื้นที่เกิดเหตุและร่วมงาน
สวดศพเด็กหญิงวัยแปดขวบที่ถูกคนร้ายบุกเข้าบ้าน
บังคับให้ดื่มน้ำอัดลมผสมใบกระท่อมและยาบ้า
หลังจากนั้นก็ทำชำราวจนน้องเขาเสียชีวิต
ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เป็นแม่และครอบครัว

และขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ
โดยจะเร่งหาพยานหลักฐานเพื่อไปดำเนินคดีกับคนร้ายให้ได้
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตได้ร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครอง

สถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพเด็กหญิง

ส่วนผลการสอบปากคำพยาน
ได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อคดี
และมีน้ำหนักพอที่จะออกหมายจับได้ทันที
และยังมีการชี้ภาพยืนยันผู้ต้องสงสัยสองคนเหมือนกันในหลายๆรอบด้วยนะคะขณะที่มีการสอบปากคำก็ได้มีการบันทึกภาพวิดีโอและเสียง

คาดว่าจะได้ผลตรวจอีกประมาณสามสัปดาห์ค่ะ